ชนะสนใจจะไปเลี้ยงต่อไหมคะงานสบายๆ เสี่ยง ชีวิตนิดเดียวเสี่ยง ชีวิต
ไม่นิดนะครับถ้าคุณไม่มีความรู้เรื่องนี้แล้วก็ไปลองเลี้ยงดูมีโอกาส

แต่ว่าแต่คนที่เขาทำได้เนี่ยเขามีความเชี่ยวชาญ
เดี๋ยวจะพาไปดูเป็นชาวตำบลปลาปากจังหวัดนครพนม

เขาบอกว่าช่วงนี้ถือว่าเป็นโอกาสทองของชาวบ้าน
บ้านหนองบัวตำบลปลาปากอำเภอปลาปากจังหวัดนครพนม
ที่นี่นะครับก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างแปลกเลยทีเดียว
ที่จังหวัดนครพนมที่มีอาชีพต้องบอกว่าเสี่ยงตาย
เพราะว่ามันต้องใช้ความรู้ความสามารถแล้วก็ความเชี่ยวชาญ
ในการเลี้ยงต่อหัวเสือ
เขาทำกันมานานแล้วกว่า สามสิบ ปีครับ
โดยธรรมชาติของต่อหัวเสือเนี่ยจะเริ่มทำรังตามป่าธรรมชาติแบบนี้
ผมถึงบอกไงว่าต้องเดินเข้าป่าไปแบบนี้
จากนั้นนะครับชาวบ้านเขาจะใช้วิธีทางธรรมชาติ
นำเหยื่อนี่แหละไปล่อแม่ต่อหัวเสือให้ออกมาหาอาหาร
ซึ่งจะใช้แบบภูมิปัญญาชาวบ้านในการทำเครื่องหมายใส่อาหารต่อหัวเสือ
เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันเป็นยังไง
โดยติดเชือกฟางเอาไว้ใส่อาหารกับต่อหัวเสือแบบนี้

แล้วมันก็จะมีลักษณะเป็นเชือกฟางเป็นสีมาแบบนี้
อันนี้พี่เขาเลือกใช้สีขาว
แล้วก็เฝ้ารอมัน รอมันไปเรื่อย
สักพักหนึ่งเดี๋ยวมันมาตาม
มาตอมเสร็จปั๊บมันก็จะจิกเอาอาหารไปด้วย
ทีนี้เชือกฟางมันก็จะตามไปด้วยเหมือนเป็นสัญลักษณ์
เป็นสัญญาณบอกว่านี่อยู่ทางนี้นะ
ทีนี้ล่ะครับผู้เชี่ยวชาญด้านการเลี้ยงต่อหัวเสือ
เขาก็จะตามไปเรื่อยตามไปจนเจอว่ารังของมันอยู่ตรงไหน
พอเจอปั๊บไม่ใช่เข้าไปจัดการเลยนะ
ยังก่อนยังก่อนรอให้มันพบค่ำแบบนี้
มืดใช้เวลากลางค่ำกลางคืนนี่แหละครับ
ใช้ความชำนาญไปห่อเจ้ารังของต่อหัวเสือเอาไว้

ต้องมีความเชี่ยวชาญเรื่องนี้ไปจัดการมาตอนกลางคืน
ไปย้ายรังมันมา เอาละ ถูกต้องครับเอามาเอามา คือตัดมาทั้งท่อนไม้นั่นเลย
แล้วก็เอามาเลี้ยงเอาไว้ที่หลังบ้านแบบนี้

ต้องเลี้ยงเอาไว้ให้ดีนะครับเพราะว่าเรื่องของความปลอดภัย
แล้วก็อันตรายจากต่อหัวเสือเนี่ยค่อนข้างจะอันตรายมาก
เพราะว่าเป็นแมลงที่มีพิษดุร้าย
หากถูกต่อยมากเนี่ยโดนน็อกเลยครับ
ไม่ใช่นักมวย อันนี้ต่อคุณถูกต่อยนี่คือตายนะคะ
ถูกต้องครับใครที่เคยโดนนะผมว่าน่าจะรู้พิษสงฆ์ของมันเป็นอย่างดี
นี่คือต่อหัวเสือด้วยนะอันตรายมากนะมีพิษนะพิษร้ายแรง
พอเขามาเลี้ยงไว้ที่บ้านเขาจะใช้ระยะเวลาในการเลี้ยงสักประมาณ สามถึงสี่ เดือน
รังต่อหัวเสือก็จะโตเต็มที่สามารถนำไปขายได้
รายได้ถือว่าดีมากนะครับเพราะว่าเจ้าลูกต่อหัวเสือถือว่าเป็นเมนูเด็ดแซ่บของชาวอีสานเลยนะครับ
นูอะไรอะ นิยมไปปรุงหลายเมนู
แกงอ่อมต่อผัดเผ็ดต่อหมกอะไรเนี่ยหมกลุกต่อ แล้วก็ยำต่อหัวเสือแกงต่อหัวเสือโอ้ ใช่
ก็จะไปกินต่อ โอ้ก็กินต่อก็ต้องกินกันเพราะว่ามันอร่อยก็เลย ต่อต่อต่อต่อต่อต่อต่อต่อ กันไปเรื่อยๆ ใช่ ก็เลยทำแกงต่อไว้กินต่อ แล้วพรุ่งนี้ก็จะมากินต่อแกงต่อต่อจริง ไม่กินแล้ว เบื่อแล้ว แต่ว่ามันอร่อยจริงๆ เขาว่า อย่างนั้น แล้วเขา ขายดีเพราะว่าราคาขายรังหนึ่งเนี่ยประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง สองพัน บาท กินเถอะ ๆ ขายดีไหมล่ะยังไง บ้าง
แล้วคุณคิดดูบ้านหนึ่งมีสักประมาณ สามสี่ ลังได้แล้วบางคนทำได้ดีเพราะว่าขยันทำแล้วก็ชำนาญด้วย โอ้โหมีเยอะๆเนี่ยนะครับสามารถสร้างรายได้ปีหนึ่งเนี่ยเกือบแสนเลยนะ ค่ะ โอ้พี่ท
รมดา มันกลายเป็นรายได้เสริมที่ดีเพราะว่าพี่เขาชำนาญเรื่องนี้ ค่ะแล้วไม่ใช่ว่าจะมีหลายๆคนทำได้แบบนี้มีน้อยคนทำได้เพราะฉะนั้นรายได้พี่เขาก็ทำได้เยอะด้วย บ้านดิฉัน